คุณผู้ชมคะมาดูเรื่องนี้กันหน่อยค่ะ

วินคนนี้ไปยืนเถียงอยู่กับผู้หญิงสองคน

ลักษณะมีปัญหาเรื่องการปาดกันไปมาบนท้องถนน
แต่สิ่งที่วินเขาพูดออกมาแล้วทำไมถึงได้ฉายาว่าเป็นวินปากแจ๋ว

ไปเอาคนที่เจ๋งที่สุดอะมาเคลียร์เลยค่ะ พี่ตัดหน้าหนูอะ โอ้โห รถข้างหลังว่างเต็มเลยนะ พี่ก็แค่ขอโทษก็จบแล้วค่ะ ตัดหน้ายังไงอะ แล้วพี่ทำไงอะ แล้วผมผิดอะไร ผมทำอะไรผิดอะ ตัดหน้าไง ดีไม่ชนตาย ตายอะพี่ เป็นทหารพูดดีๆดิ ภาพไม่เป็นเหรอเป็นทหารอะ เอาแล้วไงอะ แล้วไงอะ ก็แค่ขอโทษก็จบปะ
หนูก็ยกมือไหว้แล้วอะ ยกมือไหว้แล้วผมไปทำอะไรผิดอะ แล้วพี่ หนูยกขอโทษ แต่พี่พูดจาไม่สุภาพก่อนนะคะ
ตัวเองเป็นคนผิดยังมาทำตัวแบบนี้อีก
เรียกใครมาก็ได้ที่เจ๋งที่สุดน่ะเอามาเลย

เรียกใครมาก็ได้เก่งที่สุดเอามาเลย
แล้วคนแบบไหนคุณคิงต้องเจ๋งที่สุดอะ

สองสาวที่อยู่ในรถเก่งคันนี้คนหนึ่งคนขับค่ะ
อีกสาวคนนึงก็คือเป็นคนที่นั่งมาในรถด้วย

แล้วอย่าเรียกว่าพูดคุยเขาเรียกว่าเถียงกันนะคะ
กับวินคนขับวินรถจักรยานยนต์นะคะ

ลักษณะคือทางฝั่งของหญิงสาวเนี่ยก็อยากจะให้ขอโทษ

แต่ปรากฏฝั่งฝ่ายวินเนี่ยเถียงกลับบอกไม่ผิด
และยังหาว่าอีกฝ่ายพูดจาไม่สุภาพ
สุดท้ายก็ท้าบอกหาคนเจ๋งสุดให้มาเคลียร์เลย
เพราะเห็นในรถมีแต่ผู้หญิงนะคะ

เขาบอกว่าตัวฝั่งผู้เสียหายแฟนนุ่มนะ

แต่กลายเป็นทางอีกฝั่งหัวร้อนกว่าเดิม

นี่มาถึงเกือบเป็นซอยบ้านของทางฝั่งของหญิงสาวอะคุณ
แล้วทางฝั่งวินก็ปฏิเสธอย่างเดียว
ไม่ขอโทษแล้วจะทำไมอะไม่ได้ทำอะไรผิดอะ
เนี่ยแล้วบอกให้แยกย้ายตัวเองก็ไม่ไปด้วยนะ
แถมยังท้าบอกให้ไปแจ้งตำรวจมาได้เลย
ทีนี้หลังเกิดเรื่องแบบนี้ทางฝั่งของหญิงสาวผู้เสียหายเขาก็กลัวเรื่องของความไม่ปลอดภัยเลยตัดสินใจค่ะไปร้องเรียนกับคุณเอกภพเหลืองประเสริฐนะคะเป็นเจ้าของเพจสายไหมต้องรอด
โดยทางด้านผู้เสียหายเนี่ยก็คือนางสาวสรัญญา

อีกคนนึงคือนางสาวพัชระกัญญพักค่ะ

ทั้งสองคนไปเอาเรื่องนี้ร้องเรียนกับคุณเอกภพ
แล้วคุณอย่าลืมนะ อีกหนึ่งตำแหน่งคุณเอกภพเนี่ย
เป็นที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยด้วยนะคะ
นอกเหนือจากจะเป็นผู้ก่อตั้งเพจสายใหม่ต้องรอดแล้วเนี่ย
คุณบีคุณอายพามาตรงจุดเกิดเหตุ

อ้าวปรากฏไม่เจอวินรับจ้างไม่เจออะไรเลยอะ
คุณบีเล่าแบบนี้วันเกิดเหตุเย็นของ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน
พี่สาวขับรถมาส่งที่บ้านนี่แหละ
มาถึงตรงบริเวณนี้คู่กรณีขี่รถตัดหน้า

ทำไมเขาขี่เซไปทางซ้ายทีทางขวาที

ก็เจอคู่กรณีตามมาโวยวายตามคลิป
ตอนนั้นพี่สาวเนี่ยถึงขั้นไหว้ขอร้องคู่กรณีแล้ว

จนกระทั่งมีคนขี่มอเตอร์ไซค์อีกคันเข้ามาช่วยเคลียร์ให้
ตอนแรกก็คิดว่าเรื่องน่าจะจบไปแล้ว

อ้าวปรากฏวินรายนี้ไปถึงบ้านเธอเลยค่ะ
แล้วไม่แน่ใจว่าหูสะกดรอยตามเธอมาหรือเปล่า
มีท่าทีข่มขู่คุกคาม
ตรงเนี้ยเหมือนกันนะคะค่ะเนี่ยค่ะ ก็คือกระโดดข้ามมาเลย มองไม่เห็นค่ะ เพราะว่ามันเป็นตอนที่หนูมองกระจกซ้ายอยู่ เพราะหนูก็จะเปิดไฟเลี้ยว จะเข้า บี ที เอส ตอนนั้นเรามองไม่เห็นเลย

วินจักรยานยนต์คันนี้ชอบดื่มเหล้า

แล้วก็ชอบทำเสียงเองเสียงดังเอะอะโวยวาย
แต่ก็ยังไม่เคยเห็นทำร้ายใครมาก่อนนะ
ส่วนเรื่องพฤติกรรมเนี่ยเอาตรงนะ
คนแถวนั้นเขาบอกว่าเขาก็เห็นจนเป็นปกติแล้ว
ทีนี้ทางทีมสายใหม่ต้องรอดค่ะก็เลยเดินทางไปที่สนดอนเมือง
ปรากฏว่าตำรวจเนี่ยจับกลุ่มตัววินที่อยู่ในคลิปมาได้แล้วค่ะ
นี่ไม่รู้ว่าเป็นคนที่เจ๋งที่สุดที่เขาต้องการเจอหรือเปล่านะคะ
ตำรวจจับตัวนายธวัชชัยอุ่นใจเพื่อนอายุ สี่สิบสาม ปี
นามสกุลดีจะอุ่นใจเพื่อนแต่ไม่อุ่นใจคนอื่นเลย
เบื้องต้นตรวจพบสารเสพติดในร่างกายด้วย
เจ้าตัวยอมรับแบบแมนกับคุณคิง ครับ
เสพยาบ้าไปหนึ่งเม็ดวันเกิดเหตุ
ผมไม่ได้ตั้งใจจะขี่รถไปตัดหน้าเขา
แต่ผมจะไปเข้าเวรยืนยันผมไม่ได้ตามไปที่บ้านเขานะ

แต่ผมไปส่งผู้โดยสารแล้วก็เจอพอดี
ส่วนรถล่ะได้ขึ้นทะเบียนวินเอาไว้หรือเปล่า
แล้วทำไมมันถึงยังเป็นป้ายขาวอยู่

แล้วเจตนาที่เราไปตามไปที่บ้านเขา
เจตนามันคืออะไรกันแน่

ออกมาแล้วเขาก็ยืนรออยู่กับแฟนเขาพอดี
ผมบอกว่า ก็ขอโทษเขาครับ
มีคนแถวนั้นเขาบอกว่าพี่มีพฤติกรรมชอบดื่มแอลกอฮอล
แล้วก็ชอบโวยวาย
พวกแกรปพวกรถอะไรพวกนั้นอันนี้จริงไหมคะ
มีบ้างเล็กน้อยครับ
ให้คุณผู้ชมลองดูเปรียบเทียบฝั่งซ้ายและฝั่งขวาค่ะคุณคิง
ฝั่งซ้ายคุณว่าคนเดียวกันไหมคะ
เอ้าไม่ถามคุณจริงเนี่ยคุณว่าคนเดียวกันไหมที่ฉันเห็นคอมเมนต์คุณผู้ชมเพียบเลยอะ

คุณผู้ชมบอกว่าเอ๊ะใช่คนเดียวกันหรือเปล่า
ทรงผมไม่ใช่นะแล้วทำไมเสียงอ่อนเลยล่ะ

ทีนี้ก็มีการเหมือนกับยกมือไหว้ขอโทษไป
แต่สีหน้าของทางฝั่งผู้เสียหายฝ่ายหญิงสาว
ก็ยังรู้สึกมีความกังวลหวาดกลัวอยู่แหละคุณผู้ชมค่ะ
เนี่ยทีนี้ทางด้านของตัวแทนคนขี่วินค่ะ
คุณไตรรัฐเอี่ยมสะอาดอายุห้าสิบห้าปีนะคะ
ซึ่งก็อยู่ที่เดียวกับนายธวัชชัยให้ข้อมูลบอกแบบนี้
ที่ผ่านมาเนี่ยเคยมีการพักงานนายธวัชชัยไปแล้วนะ
เพราะมีปัญหาเรื่องไปผัวพันกับยาเสพติด

หลังจากนี้ก็คงจะไม่ให้ขี่วินแถวนี้แล้วนะคะ
แล้ววินเนี่ยอยู่ระหว่างขออนุญาตจัดตั้งวินค่ะ
มีรถสิบห้าคันจดทะเบียนถูกต้องไปหกคันนะคะ
ที่เหลืออยู่ระหว่างรอใบอนุญาต
ด้านตำรวจสนดอนเมืองบอกว่าตอนนี้แจ้งข้อหาไปแล้ว
อย่างแรกเลยคือเรื่องเสพยาเสพติด
แล้วก็อีกข้อหาคือทำให้ตกใจกลัวโดยการขู่เข็นนั่นแหละค่ะ

จะแจ้งเพิ่มเติมอีกค่ะ